อ้ำพัชราภาต้องรีบดูด่วนเลย
เพราะว่าใครหลายคนอยากรู้นะคะว่าเคล็ดลับที่สวยคงกระพัน
ข้ามยุคข้ามสมัยทำไมถึงได้สวยขนาดนี้ค่ะ
นั่นก็คือพี่อ้ำเขาออกกำลังกายนั่นเองคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าโมเมนต์การออกกำลังกายของพี่อ้ำเนี่ย
ที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะคะส่วนใหญ่พี่อ้ำเขาจะเรียกเทรนเนอร์เนี่ยค่ะ

ใช่นะคะหน้าตาดีด้วยเนาะ
แต่ว่าล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะก็คือเขาได้ออกทริปกันค่ะ
แล้วก็บรรยากาศดีแบบนี้นะคะก็ต้องออกไปวิ่งตอนเช้าสักรอบหน่อยค่ะ
พี่อ้ำของเราเนี่ยก็สู้ไม่เบาเลยนะคะเพราะว่าเส้นทางการวิ่งคือ
วิ่งขึ้นเขาแบบชันเลยคุณผู้ชมวิ่งแบบต้านแรงน้มถ่วงไปเลย
ซึ่งก็มีเทรนเนอร์กับสมาชิกผู้ร่วมทีมเนี่ยคอยตามติดไปด้วยค่ะ
รวมไปถึงนี่เลยแขกรับเชิญพิเศษน้องหมาคุณผู้ชม
น้องหมาตัวเบอร์เริ่มเนี่ยค่ะก็คือวิ่งตามไปให้กำลังใจพี่อ้ำด้วยนะคะ
ผัดกันวิ่งผัดกันจูงบอกเลยว่าพี่อ้ำเนี่ยต้องฟิตมาก
เพราะดูท่าแล้วน้องหมาเนี่ยน่าจะแรงเยอะพอสมควรเพราะว่าตัวใหญ่ไงคุณผู้ชม
แล้วก็มีช็อตเด็ดที่น้องหมาพาพี่อ้ำวิ่งจนเกือบจะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

จะเป็นอะไรเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคลิปมันจบเพียงเท่านี้นะคะ
เราก็เลยไม่แน่ใจว่าบทสรุปเนี่ยน้องหมาเขาพาพี่อ้ำไปถึงไหนกันแน่นะคะ

เห็นแรงเยอะไหมเออนะคะ
แล้วก็ขอให้พี่อ้ำไม่เจ็บเท่าไหร่นะคะ

แต่ที่สำคัญเทรนเนอร์ของพี่อ้ำงานดีงานดีงานดีดี
ฉันติดตามคุณแอนอยู่เทรนเนอร์พี่อ้ำน่ะติดตามอยู่ในอินสตราแกรมนะคะ
ก็หุ่นดีมากเชื่อว่าจะดูแลพี่อ้ำได้ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน